ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของน้องสปายและน้องฟอสนะครับ
เป็นสองวัยรุ่นที่เขาเติบโตมาด้วยกันนะครับ
ไปทำงานอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับ
แล้วช่วงวันหยุดยาวสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ไปเที่ยวพัทยาไปไหว้พระที่เขาชีจันทร์ที่ชนบุรี
ปรากฏว่ามีคนร้ายมายิงจนเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
คือทางพ่อกับแม่ของน้องฟอสและน้องสปายที่กรสินที่บ้านเกิด
ทั้งคู่ตอนนี้ก็ชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว

คือเหมือนครอบครัวเขาดองกันแบบว่าพ่อของสปายเป็น
พ่อของฟอสเป็นน้องของตาของสปายอะไรประมาณอย่างนี้

แล้วก็ยืนยันว่าฟอสนะฮะผู้ชายเนี่ยนะครับ
เขาเป็นผู้ชายที่จะไม่ได้ชอบผู้หญิง
คือเขาบอกว่าคุณแม่บอกว่าลูกเป็นลูกชายที่หัวใจเป็นหญิง
ไม่ได้รักสปายแน่นอนไม่ได้เป็นแฟนกันแน่นอน
เวลามีงานนี่คือฟ้อแต่งหญิงออกไปรำเลยนะ
แต่จากข้อมูลคดีเนี่ยของตำรวจเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุหึงหวง
เป็นเหตุชู้สาวก็พุ่งไปที่เสียอ้วนผู้ต้องหาคนสำคัญนั่นแหละ
ที่รักสปายอยู่นะครับแล้วก็ไม่สมหวังก็เลยตามวางแผน
แล้วก็จนกระทั่งมายิงเขาจนเสียชีวิตเนี่ย
ก็อาจจะเป็นแค่เสียอ้วนกับน้องสปาย อาจจะไม่เกี่ยวกับฟอร์ส
ฟอร์สอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยหรือว่าอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
แต่ก็มีข้อมูลออกมาจากเพื่อนของฟอสและสปายที่เคยทำงานอยู่ที่ภูเก็ตด้วยกัน
บอกว่ามันเป็นความรักที่ไร้พรมแดนและเป็นความรักที่ ไม่มีคำนิยามไม่มีไม่มีคำจำกัดความ
เพราะว่าฟอร์สเนี่ยแม้ว่าจะมีลักษณะเหมือนที่ทุกคนเห็น
แต่อีกมุมหนึ่งอีกใจหนึ่งเนี่ยเขารักสปายจริง
คืออาจจะด้วยความที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
มันก็เลยเป็นความรักที่ไม่ได้มีคำอธิบายว่ารักแบบแฟนแบบเพื่อนหรือแบบพี่น้อง
แต่มันคือความรักที่หวังดีต่อกัน
เอาเป็นว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกันและเสียอ้วนก็หึงห่วงตรงนี้ด้วยนะครับ
คดีนี้นะครับย้อนไปเมื่อหยุดยาวที่ผ่านมาสี่วันเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่เขาชีจันทร์นะฮะนางสาวปวีนานาเมืองรักอายุยี่สิบปี
หรือว่าสปายและนายอนันตชัยจริตรำอายุ ยี่สิบ ปีหรือว่าฟอสถูกยิงเสียชีวิต
ผู้ต้องหามีทั้งหมดณขณะนี้คือหกคนด้วยกัน
นี่คือจุดที่เกิดเหตุนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีกราฟิกให้ท่านชมแบบละเอียดเลยว่า
ในกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีกี่คนใช้รถกี่คันและเขาวางแผนกันยังไง
เพราะว่าวันนี้ตำรวจนำสองผู้ต้องหาที่สามารถจับกลุ่มตัวได้
ทำแผนตามจุดต่างนะฮะ
คือคนแรกที่ถูกจับได้ที่สุดคนแรกสุดเนี่ยคือคนชี้เป้า
ค่ะเป็นคนส่งโลเคชั่นเป็นคนบอกว่าตอนนี้สองคนนี้อยู่ที่ไหนตรงไหน

วันนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะตำรวจภูทรนาจอมเทียนเนี่ย
ก็นำตัวนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือว่านายบอลวัยสามสิบห้าปี
และนายจีรศักดิ์อุไนบันหรือว่าป๊อปปี้วัยสามสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นการร่วมกันฆ่าฟอสแล้วก็สปายเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียกว่าทำอย่างละเอียดทั้งเจ็ดจุดนะคะ
มีตำรวจหลายสิบนายไปคุ้มกัน
โดยจุดที่หนึ่งจุดแรกเลยเนี่ยไปสนามบินนานาชาติอุตภัวร์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ป๊อปปี้เนี่ย
ขึ้นเครื่องบินมาจากภูเก็ตพร้อมกับเสียอ้วนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ถึงสนามบินอุตภัวจังหวัดชนบุรีตอนห้าโมงเย็น
ปี้ก็ชี้จุดนั่งรอกับเสียอ้วนว่าพอมาถึงปุ๊บนั่งรอกันอยู่ตรงนี้
เทพเพิ่งไปรับมาจากบ้านเช่าย่านนาเกลือพัทยา
ตอนนี้นายบ่าวกับนายมดเนี่ยถูกออกหมายจับเป็นสองคนล่าสุดที่ถูกออกหมายจับมาแล้วนะคะ
ครับ ถ้ากับว่าตอนนี้ที่สนามบนเนี่ยเอ่อที่สนามบินเนี่ยมีป๊อปปี้เสี่ยอ้วนนายบอลนายบ่าวนายมดห้าคน
ส่วนนายสายันคนชี้เป้าอยู่กับกลุ่มของผู้ตายเพราะว่าเขาแฝงตัวไปตีสนิทกับเพื่อนของฟอสและสปาย
แล้วจะได้ไปเที่ยวด้วยกันจะได้คอยบอกข้อมูล
ทีนี้พอนายบอลนายบ่าวนายมดมารับเสียอ้วนและป๊อปปี้แล้วเนี่ย
ก็พากันไปที่ถนนสาย สามสิบหก ข้างศูนย์โตโยต้าตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
อยู่ห่างจากสนามบินประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ไปทำไม ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถค่ะ
ไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถให้เป็นป้ายแดง จุดนี้เป็นจุดที่สองนะคะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ให้นายบอลเป็นคนไปชี้จุดคนเดียวเพราะว่าเป็นคนขับรถ
ก่อนที่จะไปที่เขาชีจันทร์นะฮะคือตอนชี้จุดการทำแผนวันนี้ตำรวจก็ไม่ได้เรียงตามเหตุการณ์นะครับ
เพื่อความรวดเร็วด้วยถึงจุดไหนก่อนก็ทำแผนชี้จุดตรงนั้นก่อนนะครับ
แต่จุดสำคัญมันคือจุดที่เขาชีจันทร์จุดเกิดเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้จำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของทั้งสองคนนะครับ
เอามาจอดเทียบกับเหตุการณ์จริงใช้รถกระบะของตำรวจมาจอดเป็นรถทัวร์

ที่ขับคอยตามไปอีกคันหนึ่ง
มีนายมดนั่งข้างแล้วก็ขับมาจอดหลังรถผู้ตายเพื่อปิดทางรถของผู้ตาย
จากนั้นก็ให้ตัวละครก็มีเสียอ้วน
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้พาผู้ต้องหาสองคนลงมาชี้จุดตรงนี้นะ
จากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าตอนนี้ตำรวจได้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มสองคนนะครับ
โดยสารจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับแล้วลงวันที่สี่สิงหาคม
ก็คือนายกฤษณะศรีศุกร์อายุ ยี่สิบสอง ปี หรือว่านายมดเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายกฤษณะ นี่นามสกุลเดียวกับนายสายันนะฮะคนชี้เป้าอะเพราะว่าเขาเป็นญาติกัน

แล้วก็อีกคนนึงคือนายนรงวรินทรเวศหรือว่านายเบาอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวปัตตานี
ทั้งคู่ถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนสาเหตุนั้นตำรวจยังพุ่งเป้าไปที่ความโกรธแค้นของเสียอ้วนที่รักสปาย
ทุ่มเทให้เงินไปเยอะแต่ก็ไม่สมหวัง
ผู้สื่อข่าวก็ถามตำรวจนะฮะว่าเอาแล้วสาเหตุที่ฟอสถูกยิงล่ะมันคืออะไร

คือเรื่องนี้นะครับทางพันธุ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ์นะฮะ
ซึ่งท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ที่ไปควบคุมการทำแผนวันนี้บอกว่าก็เพราะว่าเสียอ้วนก็แค้นฟอสเหมือนกัน
เนื่องจากฟอสกับสปายนั้น แอบคบหาเป็นแฟนเป็นคนรักกันจริง
เพิ่มเติมก็เป็นนายในบ่าวหรือนายนรงนะฮะ
แล้วก็อีกคนก็นายกิจสนะหรือนายนายมด นายบ่าวเนี่ยกับนายนรงค์เนี่ย
เป็นคนใต้คนบ้านเดียวกับนายสายันหรือนายยันเนี่ย
นายยันเป็นคนชักนำพวกนี้เข้าวงการหมด
เป็นคนแนะนำให้รู้จักนายอ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายนรงค์
นายนรงค์ นายมดหรือนายกิจสนะเนี่ย
เป็นญาติเลยเป็นลูกพี่ชายตอนนี้รู้หมดแล้ว
รู้หมดแล้วอยู่ระหว่างที่ว่าติดตามจับกลุ่ม
ก็มีนายอ้วนเป็นคนยิงนะแล้วก็นายบ่าวหรือนายนรงค์
เป็นคนยิง อ้วนยิงอ้วนยิงน้องสปายกี่นัดคะ เอ่ออ้วนเนี่ยนะ
ยิงยิงไปที่ผู้ชายนะยิงไปที่ผู้ชายแล้วก็ส่วนนายนายบ่าวเนี่ย
ก็ยิงไปที่ผู้หญิงแล้วก็ที่ผู้ชายเพราะว่าตัวในอ้วนเองอะ
มีความเครียดแค้นนะที่สปายเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มีใจให้
แต่อ้วนเนี่ยเขาเสียเงินเสียทองไปเยอะนะไม่ว่าจะซื้อบ้านให้
โอนเงินให้ไปซื้อรถซื้อรางให้และความเสียหายมันเป็นเรื่องลอยลอยแค้นอะ
แต่คราวนี้มันก็ไม่ควรทำนะฮะมันเป็นเรื่องผิดศิลธรรม
ก็ผู้ชายเนี่ยนะกับผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นแฟนกัน
แต่เขาปิดบังนะฮะปิดบังในอ้วนมาตลอด
อ้วนก็คงครับแค้นใจแต่เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ธรรมชาติจากคนที่รักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ให้เงินให้ทองไป
แล้วก็เหมือนมาถูกถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงไม่ใช่มันเรื่องของความรักมันห้ามกันไม่ได้
มันบังคับกันไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้อย่าไปมองไปเพ่งโทษใคร
ผมว่าเป็นเรื่องใครทำผิดต้องว่าไปตามกบินเมือง
ก็ตำรวจยืนยันว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักของใครกับใครนะ
แต่นี่คือคดีฆ่าคนตาย ใช่คือไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม
มีคนฆ่าคนอีกคนนึง อันนี้ก็ถือเป็นคดีความที่ผิดแล้วนะคะ
โดยหลังจากที่เสร็จจากที่เขาชีจันทร์แล้วเนี่ยตำรวจก็พาผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เหลืออีกสองจุด
คือที่บ้านเช่าที่นาเกลือแล้วก็ร้านเช่ารถย่านพัทยากลางนะคะ
แล้วก็นำผู้ต้องหากลับมาที่สพนาจอมเทียนอีกครั้ง
คราวนี้ล่ะค่ะเอารถที่ก่อเหตุจริงมาจอดหน้าโรงพักแล้วจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาตัวนายบอลและนายป๊อปปี้มาชี้จุดด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกสังระพีเพียวพนิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
ก็เล่าถึงแผนขั้นตอนการสังหารให้ฟังนะคะว่า
เริ่มแรกเลยเนี่ยนายสายันผู้ต้องหาคนแรกที่ถูกจับเนี่ยนะคะ
เป็นคนชี้เป้าเป็นคนส่งเป้าหมายสถานที่ให้กับนายบ่าว
ในบ่าวเนี่ยคือมือปืนของเสียอ้วน
นายสายันจะคอยรายงานตลอดเลยว่าตอนนี้สองคนนี้ไปไหนแล้วอยู่ที่ไหนแล้วทำอะไรอยู่
จะส่งข้อมูลเหล่านี้บอกนายบ่าวตลอด
จากนั้นนายบ่าวก็รายงานต่อไปยังเสียอ้วนที่มาด้วยกันให้รู้ความเคลื่อนไหว
หลังจากนั้นกลุ่มผู้ตายมาจอดรถ

นายป๊อปปี้เป็นคนขับรถยาริสเข้ามาปิดท้ายรถของกลุ่มฟอสแล้วก็สปาย

โดยในรถเนี่ยนะคะในรถยาริสเนี่ยป๊อปปี้เป็นคนขับและมีนายมด
หลานของนายสายันนั่งข้างมาคุ้มกันด้วย
แล้วก็คอยสังเกตการดูผู้ตายไม่ให้คลาดสายตาโดยตลอด
ส่วนนายสายันที่เขามาตีสนิทกับเพื่อนของฟอสและสปายเนี่ย

ปล่อยให้ฟอร์สกับสปายเดินมาที่รถแค่สองคน

หลังจากนั้นค่ะพอป๊อปปี้ขับยาริสปิดท้ายปุ๊บ
และนายบ่าวที่นั่งมาข้างหลังมาจอดปิดท้ายยาริสอีกทีหนึ่ง
ฟอสกับสปายเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นรถยืนอยู่ด้านข้างรถ
พอจอดเสร็จปุ๊บเสียอ้วนก็ลงมาจากรถเลยค่ะ
ลงมาปุ๊บเอาปืนจ่อหัวสปายเลยข่มขู่

สองคนเห็นแบบนั้นตกใจก็พยายามจะหนีค่ะ
อ้วนเลยเปิดฉากยิงใส่ฟอสก่อนคนแรกเลย
เพราะว่าฟอสเนี่ยทำท่ากำลังเปิดประตูหน้ารถจะเข้าไปหลบ

หลังจากนั้นนายบ่าวพอเห็นนายยิงปุ๊บยิงตามเลย

และยิงซ้ำไปที่ฟอสอีกสองนัด
จนทั้งคู่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วค่อยพากันแยกย้ายหลบหนี
หลังจากที่เจ้าหน้าที่จำลองเหตุการณ์
หน้าสพนาจอมเทียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย

คือเดิมเนี่ยมีรายงานว่า
ทางเสียอ้วนเนี่ย

อุ้มสปายไปนะแต่ไป
พอเจอฟอสเข้าก็เลยบันดาลโทษะด้วย
คือเห็นแล้วเป็นแบบมารหัวใจ

เป็นการจำลองด้วยกราฟิกของไทยรัฐทีวี

ของการก่อเหตุของกลุ่มผู้ต้องหา

จากการทำแผนเราจำลองเหตุการณ์ได้แบบนี้นะครับ

มาถึงสนามบินอุตภัวที่ชนบุรีห้าโมงเย็น
จากนั้นมีนายเกียรติศักดิ์หรือว่านายบอล

เมื่อรับเสียอ้วนกับนายจิรศักดิ์หรือว่านายป๊อปปี้

ห่างจากสนามบินประมาณสี่สิบกิโลเมตร
เพื่อไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถคันก่อเหตุ

โดยบ้านเช่านี้นายมดเดินทางมาเช่ารอไว้ก่อนแล้ว

มาเช่าวันที่๒๙กรกฎาคม

ที่ร้านเช่ารถแห่งหนึ่งย่านพัทยากลาง

เป็นคนนายจิรษักหรือว่านายป๊อปปี้นะครับ

แล้วก็เดินทางไปที่ตลาดน้ำสี่ภาค

นายบอลเป็นคนขับเสียอ้วนนั่งข้าง

เป็นการตามรถของกลุ่มผู้ตายไป

มีนายสายันที่คอยส่งไลน์
แจ้งความเคลื่อนไหวมาให้ในบ่าวตลอด

รอจังหวะจนผู้ตายไหว้พระเสร็จ

นายสายันก็ส่งไลน์

โทรไลน์ไปบอกกับนายเบาเหมือนเดิม

จอดต่อรถยาริสเสียอ้วนใน
เสียอ้วนตรงเข้าไปเอาปืน

สปายกับฟอสพอเห็นก็พยายามหนี

กำลังเปิดประตูรถฝั่งข้างคนขับ

จึงหันปืนไปยิงฟอสก่อนหนึ่งนัด

ก็ขับรถเช่าไปคืนแล้วก็ขึ้นเครื่องบิน

ส่วนในมดเนี่ยอันนี้ไม่ชัดเจนว่าหนีไปกับใคร อืม

ใกล้กับโรงพยาบาลสัตหีบกิโลเมตรที่สิบ

ระหว่างทางนายบอลเอารถไปเปลี่ยนนะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้ททหารสามหก

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถกระบะที่ขับมาจากภูเก็ต
แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันตามข่าวค่ะว่า

ไปเหมือนตกร่องกลางทางอยู่

ก็คือขับไปทำทีเหมือนว่าประสบอุบัติเหตุ

แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้นะคะ
คาดว่าเสียอ้วนและนายบ่าวเนี่ย

ผู้ต้องหาตอนนี้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ย

และเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสามคนที่เหลือเนี่ย
เจ้าหน้าที่รู้แล้วว่ากบดานอยู่ที่ไหน

ปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน

คนที่สองนายจิรษักอุไนบันหรือว่านายป๊อปปี้
นี่จับได้เป็นคนแรกเลยคนชี้เป้า
คนที่สี่นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญ
หรือนายบอลจับได้แล้วค่ะ คนที่ห้านายกฤษณะศรีสุขหรือว่ามด ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ และคนที่หกนายณรงค์วรินทรเวชหรือว่าบ่าวมือปืนยังจับตัวไม่ได้ค่ะ